ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสงกรานกันหน่อย
ก่อนหน้านี้หาดใหญ่ไปแล้วกรุงเทพไปแล้วเชียงใหม่ไปแล้ว
มาละเด้อค่ะขอนแก่นอย่าสิให้ข้าเจ้ามวนกว่าเฮาเด้อ

อย่าให้คนอื่นสนุกสนานมากกว่าเรานะจ๊ะขอนแก่นจ้
เพราะฉะนั้นจะพาไปดูบรรยากาศเนี่ยแหละค่ะ
ให้คุณสุภาษาได้หายคิดถึงบ้านกันหน่อยแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะ
บรรยากาศวันนี้เนี่ยวันเริ่มต้นวันมหาสงกรานต์เขาก็มีการตักบาท
มีการทำบุญตักบาทรวมถึงรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุด้วย
คนขอนแก่นอย่างคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มโอ้ยลูกอีสาน
รอรายงานอยู่แล้วค่ะไปดูบรรยากาศที่จังหวัดขอนแก่นกันเลยค่ะ
เชิญค่ะวันมหาสงกรานต์ในปีนี้นะครับที่จังหวัดขอนแก่นก็เริ่มต้นขึ้นด้วยความเป็นสิริมงคลนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่รวมไปถึงการส่งน้ำพระพุทธพลับ
พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นและนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
คุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีบรรดาผู้สูงอายุนะครับต่างมารอแถวเพื่อที่จะลงทะเบียน
แล้วก็เพื่อที่จะให้ลูกหลานนั้นได้รดน้ำดำหัวเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันมหาสงกรานต์วันนี้นะครับ
โดยวันนี้นะครับทางเทศมนตรี จังหวัดขอนแก่นนะครับก็ได้มีการ ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
โดยในช่วงเช้าจะเป็นพิธีสงฆ์แล้วก็เป็นพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ
โดยตลอดทั้งวันในวันนี้นะครับกิจกรรมก็จะมีขึ้นอย่างมากมาย
นายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นะครับนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นกล่าวว่าการจัดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียว
ในปีนี้มีการลงนามในการบันทึกความร่วมมือกับหน่วยงาน
ผู้ให้การสนับสนุนและผู้กำกับเวทีในถนนข้าวเหนียว
เพื่อการสงกรานสนุกปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์
เพื่อสร้างความเข้าใจและยกระดับความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
ในเรื่องของความปลอดภัยสนุกไร้แอลกอฮอล
โดยตลอดระยะเวลาเกือบสามกิโลเมตรของถนนข้าวเหนียวตามแนวถนนศรีจันทร์
ในปีนี้มีการจัดงานประเพณีสุดยอดสงการอีสาน
และได้กำหนดพื้นที่ในการจัดงานไว้สองพื้นที่
ก็คือบริเวณถนนข้าวเหนียวและก็บริเวณบึงแก่นนครแห่งนี้
และภายในปีนี้นะครับไฮไลท์สำคัญนั้นก็มีอยู่ที่การเล่นคลื่นมนุษย์นะครับ
โดยในปีนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ที่สามนะครับซึ่งทำต่อจากสองปีที่แล้ว
นะครับนั่นก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบก็คือเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ
นั่นก็คือคลื่นมนุษย์สุดรางคู่
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือตอนที่สองนะครับ
ก็คือเป็นคลื่นมนุษย์สุดประตูเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในปีนี้
ก็จะเป็นตอนที่สามนั่นก็คือคลื่นมนุษย์สุดมิตรภาพนะครับ
โดยกำหนดไว้ว่าจะมีนักท่องเที่ยว
รวมไปถึงประชาชนในจังหวัดขอนแก่นนั้นมาเล่นกันไม่ต่ำกว่าแสนคนนะครับ
ตลอดความยาวหนึ่งกิโลเมตรครึ่ง
ก็คือเราตั้งเป้าว่าปีนี้ต้องไม่ต่ำกว่าห้าแสนคนนะครับ
และคิดว่าเงินจะสะพัดไม่น้อยกว่าห้าร้อยล้านบาท
เราคิดว่าปีนี้น่าจะมากกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับผม
นอกจากนี้นะครับบริเวณเกาะวัฒนธรรมนะครับ

ก็มีการจัดแสดงเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ที่ทำขึ้นมาจากทรายนะครับเป็นความยาวสิบแปดเมตร
แล้วก็มีการเทิดท้ายองค์ราชานะครับ
โดยชาวขอนแก่นได้เรียกว่าขอนแก่นรวมใจเทิดไทยองค์ราชา
เพื่อให้ประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าได้แสดงออกถึงความจงรักพักดี
เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล

สืบสันติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่สิบ
แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้
นอกจากนั้นนะครับยังมีกิจกรรมต้นไม้แห่งความจงรักพักดี
เพื่อให้ประชาชนได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์
และนี่นะครับก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นในขณะนี้นะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมท่านใดที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนั้นก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ
โดยในวันนี้เวลาบ่ายสองโมงก็จะมีการอัญเชิญพุทธพลับ
เลื่อนให้ประชาชนได้ส่งน้ำครับ

รายงานจากแก่นบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นครับ

สงสัยจะไปเล่นคลื่นมนุษย์ด้วยเดี๋ยวรอติดตามนะคะคุณผู้ชม
คือไม่รู้ว่าปีนี้คนจะมาเยอะถึงห้าแสนคนหรือเปล่า
ที่ถนนข้าวเหนียวถือว่าเป็นไฮไลท์เลย
แล้วก็ปีนี้อย่างที่บอกซีรีส์ที่ สาม แล้ว
เป็นคลื่นมนุษย์สุดมิตรภาพเดี๋ยวรอติดตาม
ในข่าวทุกช่วงของไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ ค่ะ